แต่ว่าการซ้อมสนามจริงเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นไปนะครับ
แต่ว่ามีหนึ่งคนก็คือออนุมาสิทธิรักษ์นะครับ

ตรงนี้ต้องติดตามรายงานจากคุณธนรัฐนะครับ
ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของทีมวอเล็กบอลสาวไทยเป็นอย่างไรครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงแล้วนะครับ
โดยพวกเธอเตรียมที่จะลงประเดิมสนามเกมแรกในศึกซีเกมวันพรุ่งนี้พบกับอินโดนีเซียครับ
ความเคลื่อนไหววอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในซีเกมสองพันสิบ
โค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลบอกว่าสนามแห่งนี้จะมีปัญหาในเรื่องของแสงไฟที่ตกมาตรงกลาง
ทำให้ตัวเซตอาจจะมีปัญหาแต่คิดว่าทุกทีมก็ต้องเจอเหมือนกัน
ส่วนออนอุมาสิทธิรักษ์ไม่ได้ฝึกซ้อมในวันนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครง ในเรื่องของแสงนะครับด้านข้างก็จะเป็นเรื่องของแสงที่ยิงลงมาเซตเตอร์จะให้ยากหน่อยนะครับเพราะมีแสงลงมาแต่ว่าทุกทีมก็โดนหมดเราก็ต้องปรับตัวให้เร็วที่สุดนะครับก็พี่ออนเองก็วันนี้ก็ได้ให้เรื่องพักของร่างกายนะครับ
การเจ็บชายโครงนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นปรึกษากับทางแพทย์แล้วก็เราจะให้เขาพักก่อนนะครับเพราะว่าในเรื่องของจะได้ฟื้นสภาพมาเล่นในรอบหลังๆได้ด้วยนะครับผม ด้านปลื้มจิตถิ่นขาวพูดถึงการเตรียมความพร้อมของเจ้าภาพว่าทำใจไว้อยู่แล้วก่อนมาถึง
หลังเมื่อวานนี้เจอปัญหาต้องรอถึงสามชั่วโมงกว่าจะได้เข้าโรงแรมที่พัก
ส่วนเกมแรกกับอินโดนีเซียทุกคนเล่นเต็มที่แน่นอน
เขาพัฒนาขึ้นเยอะนะคะอินโดคือด้วย ส่วนสูงของเขาด้วยเรื่องความแข็งแรงคือเด็กเขาก็อยากเล่นอยากอยากแข่งกับเราอะไรเงี้ยเรื่องระบบอะไรเขาก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยถึงไม่มีแมงกะแนงหน่องก็มองว่าเขาก็เขาก็ดีขึ้นเยอะคือเราประมาทไม่ได้ค่ะ
สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียมาแล้วสองครั้งในปีนี้ซึ่งเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้ทั้งหมดส่วนการเจอกันในซีเกมครั้งล่าสุดในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สาวไทยเอาชนะไปสามเซตรวด บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก